คุณผู้ชมครับเมืองอเลโปในซีเรียนั้นเป็นเรื่องที่ยากนะครับ
คนภายนอกนั้นจะเข้าถึงยังคงต้องการความช่วยเหลือในด้านต่างด้วยกัน

นักศึกษาประชาชนโบกสะบัดธงชาติของตุรกีซีเรีย เป็นสัญลักษณ์การรณรงค์
รวมถึงกำลังใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยสงครามภายในประเทศซีเรีย
นายอารี อาลีฟ กรรมการฝ่ายต่างประเทศ
สภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สำนักจุฬาราชมนตรี
เป็นหนึ่งในสี่คนไทยที่ร่วมเดินทางกับคาราวาน
บอกว่าคารวาลนี้จะมีเซ็นเตอร์ที่ตุรกี

โดยคาราวานนี้จะแวะรับสิ่งของตามจุดต่างๆระหว่างทางด้วย
เราก็อยากจะทำอะไรบางอย่างนะครับ
ให้เกิดการแบ่งปันเกิดการช่วยเหลือระหว่างกัน
ดังนั้นบางพื้นที่ที่เราสามารถที่จะมีหน่วยงาน
มีทีมงานเข้าไปได้เนี่ยเราก็อยากที่จะเข้าไปด้วยทีมงานของเราเอง

เราก็ใช้วิธีเหมือนกับที่หลายๆคนช่วยกัน
ก็คือการโอนเงินบริจาคผ่านองค์กรที่มีความน่าเชื่อถือ
เพื่อทำให้เกิดการแบ่งปันช่วยเหลือกัน
หญิงชาวตุรกีรายนี้เป็นคุณครูสอนนักเรียนซีเรีย
มาร่วมส่งกำลังใจเพื่อแสดงน้ำใจความเป็นพี่น้อง
ซึ่งรัฐบาลตุรกีเองก็ให้ความช่วยเหลือมาตลอด หก ปี
ขณะที่ท่าทีสงครามยังไม่สิ้นสุด
เธอจึงอยากจะเข้ามาช่วยเหลือทุกครั้งที่มีโอกาส
สิ่งที่ทุกฝ่ายรวมถึงคนไทยที่เดินทางไปมอบให้ชาวซีเรียในครั้งนี้
ต่างก็หวังว่าจะช่วยบรรเทาทุกข์และยังต้องการความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
แต่สิ่งสุดท้ายคืออยากให้สงครามสิ้นสุดลง
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากนครอิสตันบูลประเทศตุรกี